เพื่อไทยเนี่ยที่ทางแปดพรรคร่วมเขามอบให้ไปหาเสียงสวสสมาสนับสนุนการโหวตนายกกันเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะไปสรุปผลไปรายงานให้กับเพื่อนๆในแปดพรรคซีกสามร้อยสิบสองเสียงได้รับทราบ
นัดประชุมกันตอนบ่ายสองนะฮะ
ขณะเดียวกันวันนี้มันก็มีคำถามขึ้นมาเยอะนะฮะโดยเฉพาะคำถามมาถึงคุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
คุณหมอชนนั่นดูอ่อนอกอ่อนใจเหมือนกันนะ
โอ้โหช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาจะถามว่านักการเมืองคนไหนที่รับศึกหนักที่สุดเนี่ย

ก็ให้สัมภาษณ์ตั้งแต่ช่วงเช้านะ

เรื่องเล่าเช้านี้มาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวต่อประเด็นหลักเนี่ยวันนี้ก็คือ
อย่างหนึ่งที่คุณหมอชนน่านได้บอกเอาไว้ก็คือว่า
ถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วมันไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้

พักอันดับหนึ่งอันดับสองตอนนี้อยู่ด้วยกันใช่ไหม

มันก็ต้องส่งไปให้กับพักอันดับสามเขาดำเนินการหรือเปล่า
มันจะหลุดไปถึงขนาดนั้นเลยจริงเหรอคนก็ถาม
ลองฟังคุณหมอชนน่านนะฮะ
ไม่อยากขยายความเดี๋ยวตีความผิดอีก
ความหมายก็คือว่าทางเลือกเนี่ยมันมีคนเสนอเยอะแยะไปหมดเลย
ผมเองก็เพียงจะบอกว่า ทางเลือกอื่นๆเนี่ย
กรณีมีคนเสนอมาทำนองนี้เนี่ย
เขาบอกว่าเราหมดปัญญาแล้วเนี่ย
การมอบให้พักที่สามมันเป็นไปได้ไหม
ผมก็ตอบว่ามันก็เป็นทางเลือก
จะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นเนี่ยเราไม่รู้นะครับ
แล้วก็ผมก็จะบอกชัดเลยว่ามันเป็นการมอบอำนาจให้เสียงข้างน้อยนะ
คือคุณหมอชนน่านบอกว่าหมายถึงว่าทางเลือกนะ
มีคนถามมา ว่าถ้าเกิดอันดับหนึ่งอันดับสองจัดกันไม่ได้เนี่ย

ไม่ได้หมายถึงว่าโอ้จัดไม่ได้แล้วให้อันดับสามจัดดีกว่า
ไม่ใช่ขนาดนั้นยืนยันว่าตอนนี้แปดพักยังอยู่ร่วมกันเหมือนเดิม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยข้อมูลที่ได้มาจากการพูดคุยกับสสหรือสว
จะนำเข้าสู่ที่ประชุมแปดพักร่วมสามร้อยสิบสองเสียง
เพื่อร่วมกันพิจารณาอีกครั้งว่าจะเอาอย่างไรกันต่อไป
การคุยกับสวนะครับ
คุณหมอชนน่านบอกว่า วาระสำคัญของการคุยกับสวก็คือ
เราต้อง นำเสนอว่าได้คำตอบว่าสวเนี่ยเขามีความเห็นอย่างไร
เงื่อนไขอะไรในการจัดตั้งรัฐบาลที่เขาจะโหวตให้หรือไม่โหวตให้
ซึ่งความเห็นของสวณขณะนี้แต่ละคนก็แตกต่างกันอยู่
เดี๋ยวพรุ่งนี้พักเพื่อไทยก็จะสรุปเอาข้อมูลเนี่ยไปบอกกับที่ประชุมพักร่วมแปดพัก
แต่เท่าที่เจรจากับสวและสสหลายคน ไม่ได้ยึดติดว่าใครจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ซึ่งมีอยู่สามคน
แต่สสและสวเนี่ย ยึดหลักการเดิม คือตามมติในการโหวตนายกเมื่อสิบสามกรกฎาคมที่โหวตวันแรกเลยจำได้ใช่ไหมครับ
ที่คุณพิธาไม่ผ่าน นั่นก็คือ ไม่เอาหนึ่งสองไม่เอาพรรคก้าวไกล แต่เพื่อไทยจะพยายามคุยกับสว
เพื่อให้ชัดเจนให้เสร็จทันก่อนการประชุมในวันพรุ่งนี้ตอนบ่าย
สอง
อย่างผมเนี่ยก็ทำหน้าที่ประสานในสวที่ผม มีความคุ้นชินรู้จักอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เอาผลเหล่านั้นมา มาสรุปกันเท่านั้นนะครับ
หลายท่านที่ผมได้คุยเนี่ยท่านก็ยืนยันท่านบอกมันไม่ยึดติดกับใครจะเป็นรัฐบาลหรือไม่ ท่านไม่เกี่ยวนะครับ
แต่ว่าเจตนารมณ์ท่านเนี่ยท่านก็ยึดหลักการเดิมของท่านเหมือนที่ได้นำเสนอไปในที่ประชุมรัฐสภาเมื่อวันที่ สิบสาม นะครับท่านก็ยึดเจตนารมณ์นั้นนะครับ
ทีนี้มันก็มีอีกหลายทางเลือกอย่างที่คุณหมอชนน่านบอกนะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่า ทางเพื่อไทยกับก้าวไกลยังไม่สามารถที่จะหาเสียงสนับสนุนโหวตนายกได้เนี่ย ทางเลือกเรื่องไปให้พรรคอันดับสามเขาจัดแทนอันนี้ก็ตอบคำถามไปแล้ว อีกทางเลือกหนึ่งอันนี้นาวากาศตรีสิทธาธิวารีแกนนำไทยสร้างไทยเนี่ยเคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้ อืม
ค่ะ ล่าสุด คุณกนธีสืบแสง
เลขาธิการพักเป็นธรรมซึ่งเป็นสอสอด้วยก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้
ค่ะ ก็คือแปดพรรคเนี่ยสามร้อยสิบสองเสียงเนี่ย
แพ็คกันให้แน่นโดยเฉพาะก้าวไกลกับเพื่อไทย
ถ้าไม่แยกกันสักอย่างหนึ่งเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งยังไงก็จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้
ร้อยแปดสิบแปดเสียงจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยได้ยังไง ค่ะ
แม้สวจะโหวตให้ก็ตาม แล้วรอไปคือมันติดล็อกติดอะไรเกิดศูนยากาศอะไรก็แล้ว
รอไปอีกแค่สิบเดือนพฤษภาคมปีหน้าหกเจ็ดเดี๋ยวสวก็หมดวาระแล้ว
แล้วตอนนั้นเราก็มาเปิดสภาผู้แทนห้าร้อยคนเนี่ยมาโหวตกัน
ยังไงก็ได้เป็นนายกได้เป็นรัฐบาล รอได้หรือไม่อย่างไรนะฮะ
นายแพทย์ชนน่านบอกว่าข้อเสนอนี้พอมีคนพูดออกมามันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่พอสมควร
มันต้องไปดูในรายละเอียดว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ย
จะเป็นไปตามที่ดังหวังเอาไว้ไหม ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ
การรอนานขนาดนั้นก็ต้องไปประเมินมิติทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็สังคมด้วย
ข้อเสนอนี้ได้รับการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์พอสมควรนะครับ มันก็เป็นแนวทางหนึ่งนะ
เป็นแนวทางหนึ่งแต่สิ่งที่เราต้องมาดูในรายละเอียดเนี่ย
ผลสำลิดมันจะเป็นไปตามที่เราคาดหวังหรือเปล่าใช่ไหมครับ
เรามีหนึ่งเสียงเราพูดอะไรเนี่ยเราชนะคนสองเสียงไม่ได้
เรายังอยู่ในภายใต้ เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า นะครับ
แม้เราอยากจะเสนอไป ขอจับมือกันไปสิบเดือน
แต่ถ้าเสียงข้างมากใน เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า เขาเขาไม่ยอม
มันเหมือนเราไปส่งเสริมมอบอำนาจให้ ในสิ่งที่ทุกคนคิดว่าไม่อยากทำ
ที่คุณหมอชลน่านบอกว่าเรามีหนึ่งเสียง ภายใต้สามเสียงเนี่ย
แล้วหนึ่งเสียงไปชนะสองเสียงไม่ได้เนี่ยหมายถึงเสียงในระบบรัฐสภานะฮะ
ทางซีกสามร้อยสิบสองเสียงเนี่ยอันนี้ก็คือหนึ่งเสียง
ขณะเดียวกันทางซีกของหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงสส
เขาเป็นอีกหนึ่งเสียงสวสองร้อยห้าสิบเขาเป็นอีกหนึ่งเสียง
ค่ะ ในรัฐสภาตอนนี้มันเหมือนกับมันแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม อืม
ใช่ไหมฮะ เหมือนประชุมวิบสามฝ่ายอะ ที่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะประชุมกัน ค่ะ
ซึ่งจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนวันโหวต ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม คุณหมอชลน่านบอก
วันที่ยี่สิบหกนัดประชุมวิบสามฝ่าย
ก็คือฝั่งสสสามร้อยสิบสองเสียงฝั่งสส๑แปดสิบแปดเสียง
แล้วก็ฝั่งสวสองร้อยห้าสิบเสียงเนี่ยตัวแทนมาคุยกันเนี่ย
เดี๋ยวก็คงต้องมาหารือกันว่าจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนอย่างไร อืม